ท่านผู้ชมครับไปติดตามสถานการณ์การชุมนุมล่าสุดหน่อยนะครับ
แถวแถวแยกเกษตรนะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมกลุ่มรัศดร
หกสาม ที่ชุมนุมกันตั้งแต่เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาตอนนี้
ได้ยุติการชุมนุมนะครับแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุด
ตรงจุดนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
จะรายงานสดเข้ามานะครับเชิญครับคุณจิรายุทธ์ครับ
ครับคุณผู้ชมครับกลับมาดูบรรยากาศที่แยกเกษตรอีกครั้งนะครับ
หลังจากที่แกนนำมีการประกาศยุติการชุมนุมนะครับ
ให้มีเหล่ามวลชนคณะราษดรที่มาร่วมชุมนุมในวันนี้แยกย้ายเดินทางกลับบ้านครับ
ดูบรรยากาศบริเวณด้านขวามือของผมครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้เป็นบรรยากาศสดนะครับมีมวลชนค่อยเดินออกมาจากจุดศูนย์กลาง
ที่มีการชุมนุมกันบริเวณแยกเกษตรนะครับเดินกลับกันมาอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
โดยมีทางกาดอาสาเป็นคนอำนวยความสะดวกให้
พร้อมกับบอกให้มวลชนที่กำลังเดินทางกลับบ้านเนี่ยกลับกันแบบอย่างช้า
อย่างเป็นระบบเดินกันไปอย่างช้าช้าครับเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายในการ เดินทางกลับในวันนี้ครับ
ส่วน การจราจรบนถนนงามวงวานมุ่งหน้าสู่ถนนพระหลโยธิน
หรือว่ามุ่งหน้าสู่ถนนเกษตรนวมินนะครับ การจราจรอ่า
เปิดใช้งานเป็นปกติแล้วครับ แม้ว่าเส้นที่จะเลี้ยวซ้ายไปยังพระหลโย
ไปยังถนนพระหลโยธินเนี่ยครับจะมีการชะลอตัวเล็กน้อย
เนื่องจากยังมีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับยังอ่า
อยู่ด้านในตรงแยกเกษตรยังเดินทางออกมาไม่หมดนะครับแต่บริเวณ อ่า
ที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเกษตรเกษตรนวมินเนี่ยครับการการจราจรเนี่ยครับ
เป็นไปอย่างปกติแล้วนะครับส่วนฝั่งตรงข้ามครับอ่า
รถที่มาจากเกษตรนวมินมุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีหรือว่ามุ่งหน้าไปยัง
ถนนงามวงวานนะครับก็ การจราจรเป็นไปเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
ตามปกติกันหมดทุกอย่างนะครับ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ
นี่เป็นบรรยากาศที่เหล่ามวลชนคณะรัศดรหกสาม กำลังทยอยเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
บางคนก็นั่งรถวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
เรียกแท็กซี่หรือว่าเดินกลับไปยังถนนวิภาวดีรังสิต
งามวงวานมุ่งหน้าสู่เกษตรนวมินนะครับรถก็
สัญจรไปได้อย่างปกติมีการเปิด การจราจรทุกเส้นทางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในขณะที่กลุ่มผู้ชุมนุมตอนนี้แม้ว่า
มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางส่วนนะครับเดินทางกลับทางเส้นถนนประหลโยธินบ้าง
หรือว่ากลับทางเส้นลาดพร้าวบ้างก็มีนะครับซึ่งณตอนนี้การชุมนุมได้มีการยุติแล้ว
แล้วก็กลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้มีการ เดินกลับบ้าน กันเกือบหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
และนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับผมจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากแยกเกษตรครับ